ตอนนี้ระคังดังกังวานมากนะคะ ดังในโลกโซเชียลด้วยนะคะ
เพราะว่ามีการร้องเรียนจากลูกบ้านคอนโดมิเนียม

ไปร้องเรียนสำนักงานเขตบางคอแหลมบอกว่า
แหมวัดตีระคังเสียงดังรบกวน
ช่วงเวลานอนด้วยตีสามตีสี่ ทำวัดเช้า ตีสามตีสี่
ไงคะแต่เขาก็ตีมาทุกวันแบบนั้นมานานแล้วนะ
ทีนี้พอมีการร้องเรียนปุ๊บเนี่ยนะคะ
ก็เลยทำให้ชาวบ้านที่เขาอาศัยอยู่ใกล้เคียงวัดไซ
คือเป็นชุมชนแถวนั้นไม่พอใจสิคะ
นี่เป็นภาพจริงนะที่เราไปเก็บภาพมา
ก็คือเป็นกิจของสงฆ์ ในช่วงเช้ามืดทำวัดเช้าใช่ ค่ะ
ช่วงที่ทีมข่าวเราไปถ่ายเนี่ยนะคะก็มีท่านหลวงพ่อ
ได้อธิบายให้เราฟังบอกว่าช่วงเป็นช่วงเข้าพรรษาพอดี

นะคะมีสองครั้งก็คือช่วงตีสี่ครั้งหนึ่ง
แล้วก็หกโมงเย็นอีกครั้งหนึ่ง
หน้านี้เคยมีการร้องเรียนเรื่องของเสียงระคัง
ท่านบอกว่าสมัยก่อนปีที่แล้วใช้ไม้ตีค่อนข้างใหญ่

แล้วฉันก็ใช้คำว่าเคาะ เบามาก เคาะเบามากนะ
แล้วท่านบอกแบบนี้นะคะนี่เป็นเรื่องล่าสุด
ที่เราไปมาเมื่อช่วงตีสี่ที่มี การเคาะแล้วเราเก็บภาพมาให้ดู ค่ะ

ชุมชนหรือชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงวัดไซเขาบอกว่า

เสียงระคังไม่เห็นเคยรบกวนชาวบ้านเลยนะคะ

กรณีสำนักงานเขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานคร
เขาส่งหนังสือถึงเจ้าอาวาสวัดไซย่านพระรามสาม
บอกว่าประชาชนแจ้งเรื่องร้องทุกข์ว่าได้รับความเดือดร้อน
จากกรณีที่ทางวัดไซตีระคังส่งเสียงดังรบกวน
ตั้งแต่ช่วงสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสี่นาฬิกาเป็นประจำทุกวัน
ก็เลยสร้างความเดือดร้อนให้กับคนพักอาศัยบนคอนโดที่อยู่ติดวัด
จากนั้นสำนักงานเขตบางคอแหลมเขาก็เลยไปขอความร่วมมือวัดว่า
ให้ช่วยลดเสียงหน่อยป้องกันการสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้พักอาศัย
แน่นอนว่าข่าวนี้ออกมาถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักในโลกออนไลน์นะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่วัดไซและพบว่า
ตั้งแต่เช้าถึงบ่ายมีชาวบ้านมาจับกลุ่มกันที่วัดเนี่ยเยอะเลย
มาร่วมกันวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันนะคะ
ส่วนใหญ่แน่นอนว่าชุมชนนี้เขาไม่พอใจเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะชาวบ้านที่นี่เองเขาบอกเขาอาศัยกันมานานแล้ว
ตั้งแต่บรรพบุรุษไม่รู้กี่ชั่วอายุคน
วัดก็สร้างมานานกว่าสามร้อยปีแล้ว
ในช่วงเข้าพรรษาพระจะตีระคังแบบนี้ตลอดทุกปีค่ะ
ก็อยากให้ทางลูกบ้านคอนโดช่วยเข้าใจประเพณีชาวพุทธด้วย
และอีกไม่กี่วันนี้ก็จะออกพรรษาแล้วนะคะ

เดี๋ยวไปฟังเสียงของชาวบ้านรอบวัดไซกันหน่อยค่ะ เนี่ยถามลูกน้องเหรอไม่ดังเลยงองแงงงองแงงตี ฉันยังว่าพระเลยไม่มีแรงหรือไงตีละครังอะมอไซค์แล่นอะดังกว่านะ
ทีนี้ถ้าไปถามอีกคนนึงก็สอดคล้องกันแล้วค่ะ
นายพรพิทักษรจันทร์และนายกิติทองดวง
อาศัยอยู่ใกล้กับวัดมานานหกสิบปี

ตั้งแต่เกิดบ้านอยู่ห่างวัดไม่ถึงร้อยเมตรเท่านั้น
ขอยืนยันว่าไม่เคยได้รับผลกระทบจากเสียงระคังเลย พร้อมยังบอกอีกว่าก่อนหน้านี้
คอนโดก่อสร้างเนี่ยมีเสียงตอกเสาเข็มแถมฝุ่นละอองก็ปลิวมา
เศษวัสดุก่อสร้างยังหล่นมาใส่หลังคาวัดจนกระเบื้องแตก
เจ้าอาวาสไม่เคยว่าชาวบ้านก็ไม่เห็นเคยร้องเรียนเลยนะคะ
ฟังเสียงของชาวบ้านอีกสองคนนะคะ เสียงระฆังที่วัดไซดังมากน้อยแค่ไหนคะในฐานะลุง มันดังที่ไหน ผมอยู่เนี่ยหมู่บ้านนี้
หมู่บ้านวัดเหมือนกัน ก็ยินได้ยินพอได้ยินระฆังอ้อตีตีสี่หรือตีสี่กว่าแล้วฮะก็ตื่นได้แล้ว ไม่เคยกระทบเลยครับผมไม่เคยมากระทบแม้นิดเดียวดีด้วยซ้ำไปครับทำให้เรารู้เวลาว่าใกล้เวลาได้เราตื่นทำงานแล้วเราทำมาหากินแล้วนะฮะทำไมทีละคอนโดเขาสร้างตอนเขาสร้างครับ
ผมเรียนตรงนะครับเสาเข็มตอกมาตั้งแต่ต้น
ล้าวเลยไม่เห็นมาร้องเรียนเขาเลยครับผมและที่สำคัญก็คือว่า
เจ้าอาวาสวัดไซและยังกราบขออภัยกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็แจ้งเบื้องต้นบอกว่าการตีระคังเป็นประเพณีไทยตั้งแต่โบราณ
วันต่อไปจะเข้าพบเจรจากับผู้ร้องเรียนเพื่อสร้างความเข้าใจค่ะ
และในโอกาสนี้ทางผู้ว่ายังไปลองตีละครั้งดูด้วย
ส่วนทางเจ้าอาวาสบอกสั้นแค่ว่า
เกิดปัญหาขึ้นแล้วก็ช่วยกันแก้ไขกันต่อไปนะคะ
ซึ่งหนึ่งในลูกบ้านที่เขาไม่เห็นด้วย
ก็คือจนกลายเป็นเรื่องดราม่าคำว่าดราม่านี่ก็คือ
คนคนที่เป็นลูกบ้านของคอนโดส่วนหนึ่งเนี่ยเขาไม่พอใจเช่นเดียวกัน
เขาไม่พอใจนี่หมายถึงว่าเขาบอกว่าเขาไม่เห็นได้รับความเดือดร้อน
ทำไมทางด้านเขตถึงออกหนังสือแบบนี้ไปที่วัดนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือดารานะคุณเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณ
นี่เป็นภาพนี้ที่เขาโพสต์ในไอจี
แล้วเขาก็มีข้อความบอกว่าดึงสติกันก่อนนะครับ
อย่าเพิ่งด่าเหมาทั้งคอนโดแค่ปลาเน่าตัวเดียวเหม็นไปทั้งคอนโดเลย
เวลามีงานบุญก็นิมนต์มนต์พระวัดไซทอดกระถิ่นก็ที่วัดนี้
คุยกับทางวัดว่าจะบูรณะห้องน้ำที่วัด
เป็นการรวบรวมเงินกันในคอนโด
แต่ที่น่าสนใจกว่าเขาบอกว่า
เขตก็บ้าจี้ออกหนังสือเตือนทางวัดได้ยังไง
ไม่เห็นมาแวะตรวจสอบข้อเท็จจริงเลย
อันนี้เป็นหนึ่งในลูกบ้านคอนโดตึกนี้นะคะที่เขาพูดถึงเรื่องนี้
เขาอยู่ชั้นสิบเจ็ดอยู่มาสองปีครึ่ง
เขาบอกว่าถ้าไม่ได้เดินออกมาข้างนอกเขาไม่ได้ยินเสียง
เพราะว่าคอนโดเขาก็ทำที่กันเสียงไว้
คนร้องเรียนเห็นบอกว่าอยู่ประมาณชั้นเจ็ดชั้นแปด
ก็เป็นผู้หญิงคนนึงแล้วก็เป็นชาวต่างชาติอีกคนนึง
นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะคะเกิดขึ้นเกี่ยวกับดราม่า

ส่วนคำพูดเต็มของคุณเพชรติดตามได้แน่นอนในบันเทิงไทยรัฐวันนี้นะคะ